คุณแม่ไม่ห้าม อยากจะอยู่กับพ่อก็อยู่ครับ

ก็ตามที่แม่เคยบอกไว้ว่าถ้าอยู่กับพ่อ
ค่าเล่าเรียนต่างให้ทางคุณพ่อเป็นคนส่ง
เพราะเราแย่งลูกกันเนอะก็รู้อยู่ว่าเราสู้กันในชั้นศาล
พ่อบอกว่าถ้าลูกอยู่กับพ่อพ่อมีปัญญาส่งถึงปริญญาตี
ก็ให้คุณพ่อทำตามสัญญาค่ะแต่ถ้าหากว่าลูกมาอยู่กับแม่
ครับ แม่ก็จะส่งเสียลูกไปเรื่อยเรื่อยอืม
เงินแบ่งออกเป็นสองก้อนสามก้อนอย่างนี้
ใช้ก้อนใดก้อนหนึ่งหมดก็ต้องใช้ต่อไป
จนกว่าเงินลูกจะหมดมีหกเจ็ดแสนก็คือใช้ของลูกให้หมด
ถ้าหมดแล้วไม่พอแม่ออกเอง อืม
ก็เหมือนหนูเคยมาอยู่แม่ไม่เคยไปขอฝั่งพ่อ
แล้วป้าเลี้ยงป้าก็ไม่เคยขอค่าเลี้ยงดู
แป๊บแป๊บป้าใจเย็นผมขอแป๊บหนึ่งก่อน ค่ะ
เอานะผมสรุปอย่างนี้นะครับน้องยูมิน้องยูมิยืนยันแล้วว่า
คงจะเรียนที่ร้อยเอ็ด ไม่มาอยู่กับคุณแม่ ค่ะ
คุณแม่บอกไม่เป็นไรไม่มาก็ไม่มาให้พ่อดูแล
ถ้าอยู่ฝั่งพ่อก็ดูแลเรื่องการศึกษาไป
ถ้าจะมาอยู่กับแม่เดี๋ยวแม่ก็ดูแลเรื่องการศึกษาให้
ปริญญาตรีนะยูมีนะ ส่วนจักรยานยนต์ถ้าอยากได้คุณแม่บอกเดี๋ยวซื้อให้
ก็ใช้เงินในในส่วนสี่แสนนี่แหละ ค่ะ
จักรยานยนต์เนี่ยหนึ่งแสนเจ็ดพัน ใช่ไหมยูมิ
ที่อยากได้ ถ้าซื้อจักรยานยนต์ตรงนี้แล้วเนี่ย ค่ะ
ที่ยูมี่บอกอยากจะได้เงินจากคุณแม่แบ่งมาสองแสนเนี่ย
ถ้าซื้อจักรยานยนต์อะหนึ่งแสนถ้วนแล้วเนี่ย
แล้วยังต้องเอาอีกหนึ่งแสนอีกไหม หรือว่าที่เหลือก็ฝากแม่
ให้แม่เก็บไว้ให้หมดเลย ไม่ค่ะ ไม่นี่คืออะไรครับคือ
เอาจักรยานยนต์อย่างเดียว หมายถึงว่าคือ จักรยานยนต์ให้แม่ซื้อให้
ก็จริงค่ะแต่เงินที่เหลือก็เอาให้หนูเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเงินสองแสนที่ให้แม่ไปก็คือให้แม่ไปเลยค่ะ
เดี๋ยวนะ มันจะเกินนะสิยูมิคืออย่างนี้ที่แม่เนี่ยมีสี่แสนใช่ไหมครับ ที่เหลือก็คือ
น้องอ่าน้องยูมิบอกอยากได้สองแสนแบ่งมาที่เหลือให้แม่สองแสนอ่า
แม่จะไปค่ารักษาพยาบาลอะไรก็ว่ากันไปทีนี้แม่บอก ถ้าจะเอาจักรยานยนต์หนึ่งแสนเหมือนเดิมเนี่ย
หนึ่งแสนบาทเนี่ยถ้วนเนี่ยนะมันหนึ่งแสนเจ็ดพันอะ ถ้าแม่ซื้อจักรยานยนต์ให้อะ
ใช้เงินกองไหนสองแสนไหนหนึ่งแสนเจ็ดพันเนี่ยค่าจักรยานยนต์เนี่ยจะให้ยูมิให้ใช้เงินกองไหนซื้อ
อะไรนะคะ
จักรยานยนต์หนึ่งแสนเจ็ดพันยูมิให้ใช้เงินสองแสนของใครซื้อครับ
สองแสนที่แม่จะแบ่งให้ยูมิ อ่าสองแสน ของหนู สองแสนของหนูค่ะ ที่คุยตกลงกับแม่ไว้ว่า
ใช้เงินหนูค่ะเงินแม่หนูไม่ยุ่งค่ะอันนั้นคือให้แม่แล้วค่ะ
เท่ากับว่าถ้าใช้สองแสนของหนูหนูก็จะเหลือแสนเดียวนะใช่ไหมที่ขอแบ่ง

เดี๋ยวนะน้องยูมิฝากพักก่อนนะ แม่ น้องยูมิบอกเขาจะขอแบ่งสองแสนใช่ไหม
ถ้าแม่จะซื้อจักรยานยนต์ให้เนี่ยเขาจะเขาจะเอาสองเอาแสนเอาในส่วนของเขาเนี่ย
ไปซื้อจักรยานยนต์ หรือว่าแม่คิดว่าไม่ไม่ไม่แบ่งให้เลยแล้วเอาเงินไปซื้อจักรยานยนต์

ถ้าลูกอยากได้แม่ก็แบ่งให้ค่ะ
เอาอย่างนั้นนะ อืมอะ แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวรายละเอียด เนี่ย ใช่ค่ะ แต่ ว่า
เพราะว่าถ้าหากว่าน้องเอาไปซื้อสุลุยสุไล่
แล้ววันข้างหน้า เงินเหลือตั้งหลายหมื่น ถ้ามันหมดไปล่ะ
โรงเรียนก็ยังไม่ทันได้เข้า เขาบอกเขาจะมีตำรวจตำรวจ
มีอะไรของเขามาดูแลช่วยดูแลบัญชีอะไรเขาแต่แม่มองว่า
ตอนนี้พูดได้หมดแหละค่ะ แล้วทยอยถ้าถ้าเกิดจะให้
ทยอยให้ให้ยังไงอะให้แบบไหนยังไง ถ้าลูก
อ่าก็คือจ่ายเป็นรายเดือนไปเลย ยังเหลืออยู่เก้าหมื่นเนี้ย อืม
เดือนละสามพันก็สามเดือนไปแล้ว อ่า ก็ใช้ไป ก็ใช้ไป
เดือนละสามพันสามพันสามพัน อ่ายูมิ หนูซื้อ ใช่ค่ะ
หนูสองแสนที่แบ่งจากแม่เนี่ยแม่โอเคนะครับน้องยูมิ
น้องยูมี่ฟังอ่าแต่หนูจะใช้หนึ่งแสนเจ็ดพันไปซื้อจักรยานยนต์
ที่เหลือประมาณเก้าหมื่นสามเนี่ยแม่จะให้เดือนละสามพัน สามพัน
สามพันไปเรื่อยจนหมดน้องโอเคไหม
ทำไมแม่ไม่ให้คะ แม่เขาเป็นห่วงว่าเดี๋ยวเกิด เดี๋ยว กลัวอะไรขนาดนั้นนะคะมันเป็นเงินหนู
ก็เงินหนูแต่แม่เขาเป็นห่วงเรื่องที่ว่าหนูจะได้เก็บไว้ใช้นาน
ไงเพื่อการดูแลตัวเองเพื่อการศึกษาอะไรก็ว่าอยากให้แม่
น้องเขาบอกเขาเขาไม่อยากได้เป็นเดือนอะเขา อยากได้เป็น ก้อน เพราะหนูก็ต้องมี
ให้ไม่ได้เป็นก้อนเพราะว่าขนาดเงินแม่ให้ไปเขายังเอาไปใช้
อย่างที่บอกมาสุรุยสุรายจนหมดไปแล้วอะ แม่เขายืนยันว่ายังไงก็ไม่ให้นะ

จักรยานยนต์ซื้อให้ที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวให้เดือนละสามพันน้องยูมิ
โอเคไหม

เป็นห่วงยังไงเขาก็จะให้เป็นเดือนละสามพันแทนนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องยูมิฟังก่อนพักก่อนนะคุณแม่แป๊บนึงทนายรณรงค์
อย่างนี้เขาเป็นสิทธิ์ที่ใครอะสิทธิ์ที่คุณแม่หรือว่าใครที่พูด พ่อกับแม่เป็นผู้ปกครอง
ถ้าพ่อกับแม่ไม่ให้ก็คือไม่ให้ ถ้าแม่ไม่ให้ฝ่ายเดียวได้ไหม
ไม่ได้มันเป็นอำนาจปกครองบุตรร่วมกันแล้วมันมันเป็นทรัพย์คืองี้เงินที่ได้มามันเป็นทรัพย์สินของเด็ก
ครับ พอเป็นทรัพย์สินของเด็กเนี่ยพ่อแม่เนี่ยเป็นคนที่มีอำนาจในการปกครอง อืม
เด็กก็ต้องใช้ตามฐานะตัวเองสมมุติว่าเมื่อก่อนเนี่ย
ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุ เมื่อก่อนไม่เคยได้เงินมาเลยเจ็ดแปดแสนเนี่ย ครับ
ได้ใช้เดือนละ สามพัน ปัจจุบันก็ต้อง สามพัน ต่อ นี่คือสมฐานะตัวเอง อืม
ถ้าจะต้องซื้ออุปกรณ์การเรียนก็มาเบิกเป็นครั้งครั้ง บางครอบครัวใช้วิธีการแก้ปัญหาว่า ครับ
เธอก็กลัวว่าทางฝั่งพ่อจะเอาไปทางนี้ก็ฝั่งกลัวฝั่งแม่จะเอาไป
งั้นเอาทั้งก้อนไปซื้อสลากของธนาคาร แล้วตั้งไว้เลย ห้า ปีอายุ ยี่สิบ มาเบิก
อืมเงินอยู่ครบมีดอกเบี้ยด้วย คุณแม่ ยืนยันว่ายังไงก็เป็นห่วงเรื่องการใช้จ่ายลูกสาว
ใช่ค่ะเพราะว่าเรารู้ว่าลูกสาวเราใช้เงินยังไงอืมค่ะ ทีนี้เงินที่เก็บไว้เนี่ยนะครับ
ทั้งฝั่งแม่ก็ดีทางฝั่งป้าก็ดีถ้าเอาของเด็กไปใช้นั่นคือความผิดทางอาญา
มันมีโทษตามกฎหมายอืมมันมีโทษนะไม่ใช่ไม่มีโทษเอาเงินคนอื่นมาเก็บไม่ใช่เรื่องดีนะ
อืมถ้าเราเป็นพ่อแม่เนี่ยไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราเป็นคนอื่นอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดสมมุติมันหมดขึ้นมาแล้วเด็กเอาเรื่องเนี่ยมีประเด็นนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเคลียร์ทางฝั่งเด็กก่อนนะ
ครับ ครับ แล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่เราจะได้เคลียร์กันต่อ น้องยูมิครับ พี่ภาคภูมิสรุปอย่างนี้นะครับ
น้องยูมิครับ น้องยูมิฟังอ่า เดี๋ยวคุณแม่จะซื้อจักรยานยนต์ให้
ตามที่น้องอยากได้ น้องน้องไม่อันนี้อันนี้พี่ถามน้องไม่กลัวไม่ไม่ไม่หวาดเสียวมั้งเหรอ
มันเคยเกิดอุบัติเหตุใหญ่กับตัวเองยังขี่จักรยานยนต์ได้ใช่ไหมฮะ
หวาดเสียวค่ะ อะไรนะ ก็ยังไม่ได้ขับหรอกค่ะ อ้าวแล้วจะ แล้วจะซื้อไปทำไมอะ แล้วจะซื้อทำไม
ตอนไหนที่กล้าขับก็ขับค่ะ แล้วมันซื้อคันที่ถูกกว่านี้ไม่ได้เหรอ
มันต้องคันแบบโอ้โหแพงเป็นแสนเลยเหรอ ถามว่าได้ไหม

ได้ค่ะได้ เอ่อแล้วขาเทียมเราใส่ขาเทียมแต่เราก็ขี่ได้ใช่ไหมเรา ยันได้ตั้งขาตั้งอะไรได้
เราประคองรถได้ ได้หมดค่ะ เออถ้าอย่างนั้นพี่ว่าอย่าเพิ่งไปด่วนซื้อวันนี้แล้ว
แบกกลับร้อยเอ็ดขนขึ้นกลับร้อยเอ็ดเลยนะพี่ว่าลองไปตัดสินใจสักอาทิตย์สองอาทิตย์นะแล้ว
ยังไงคุณแม่เขาซื้อให้แน่เผื่อจะดูรุ่นที่มันพอเหมาะพอสมอะไรกว่านี้ก็ว่ากันไปเนาะ
ยูมิว่ายังไงอะหรือยูมิจะเอาเลย
ยูมิ ได้ยินหรือเปล่า
อ่า
พี่คะ อะครับ คือจักรยานยนต์นะคะ ยังไม่ต้องเอาก็ อืม
ดูแลบัญชีของบุตรจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะนะฮะ
ทำไมทำไมถึงไม่ไว้ใจคุณแม่น้องยูมิพี่ถามจริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เคลียร์กับผู้ใหญ่ต่อ อ๋อค่ะค่ะ อ่าเอาเป็นว่ายังไง
คุณแม่เขาบอกเขายืนยันเรื่องความเป็นห่วงนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เคลียร์ต่อมีคุณป้าอยู่เดี๋ยวพี่ให้คุณป้านั่งนั่งนั่งคุยกัน
ต่อให้ผู้ใหญ่คุยกัน นะขอบคุณนะครับยูมิขอบคุณนะครับ ยังไง
ดูแลตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองแล้วก็พิจารณาตัดสินใจ
ต่างๆให้รอบคอบนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี